ข่าวแรกอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สะพานนรมิตเทเวศก่อนนะคะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเทเวศนรมิตรคือต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ย
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยโตโต้ซึ่งเขาจะไปขอเจรจาตำรวจในการเปิดคอนเทนเนอร์
เปิดรั้วรวดหนามที่เมื่อวานเนี้ยเอามาตั้ง บอกว่าประชาชนตอนนี้เขาใช้ชีวิตลำบากมากกับการมีสิ่งกีดขวางเหล่านี้อยู่ ใช่
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวไปเกาะติดบรรยากาศเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วนะคะ

เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นที่บริเวณแยกเทเวศนะครับ
หลังจากที่กลุ่มกาดวีโว่นำโดยโตโต้นะครับพยายามที่จะเข้าไปภายใน ด้านในนะครับ

เพราะว่าอยากจะเข้าไปเปิดเลี้ยวรวดหนาม
ให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาบริเวณนี้

ไม่สามารถเข้าไปในตลาดเทเวศได้
กลุ่มโตโต้เลยพยายามที่จะผลักดันเจ้าหน้าที่เข้าไป

เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่มีการเสริมกำลังกันเข้ามา
ทำให้กาดของกลุ่มโตโต้ต้องถอยร่นออกมา
และขณะนี้ถอยกลับออกจากนอกพื้นที่ไปแล้วนะครับ
โดยโตโต้ประกาศขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถทำได้สำเร็จ
แล้วก็ตอนนี้ได้มีการถอยกำลังออกไป
บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะกลับมาปกติแล้ว
มีการเปิดการสัญจรบนถนนเทเวศเป็นปกติแล้วให้
ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้นะครับ
ท่าเรือเทเวศจะเห็นว่ามีตำรวจอยู่ประมาณหนึ่งกองร้อย
เป็นตำรวจ ตะเวนชายแดนนะครับเข้ามาควบคุมพื้นที่บริเวณตรงนี้
เนื่องจากว่าเป็นจุดต้นเหตุที่นำไปเกิดเหตุการณ์วันนี้
เพราะว่าเมื่อประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับเกิดเหตุ
คุณโตโต้ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
บอกว่าไม่สามารถที่จะ เข้าออกพื้นที่ได้
โดยมีรั้วรวดหนามหีบเพลงตั้งไว้อยู่

จะเห็นว่ามีรั้วรวดหนามกั้นอยู่บริเวณนั้น
คุณโตโต้ก็สอบถามประชาชนว่าเกิดอะไรขึ้น
ประชาชนก็บอกว่าไม่สามารถข้ามไปมาได้เลย
เพราะว่าทางตำรวจมีการนำรั่วรวดหนามมาตั้งไว้
ตั้งแต่เมื่อคืนก็ทำให้การจราจรตอนนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้
ซื้อขายไม่ได้ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของกันไม่ได้
ก็เลยมีการพูดคุยกันหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม
ทางตำรวจเข้ามาประชิดตัวคุณโตโต้
แล้วบอกว่าให้ออกจากพื้นที่
คุณโตโต้ก็บอกว่าจะไม่ยอมออก
กว่าจะมีการรื้อรั้วลวดหนามนี้ออก
แล้วก็จะยืนแบบนี้ยี่สิบนาที
คุณโตโต้ก็ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณยี่สิบนาที
แล้วก็ตำรวจก็พยายามที่จะกดดันให้ออกจากพื้นที่

ก็มีการชุนละมุนกันอยู่แป๊บหนึ่ง

ตอนที่ประชาชนเข้ามาร้องเรียน
คุณโตโต้พูดกับสื่อมวลชนแบบนี้ครับ

เพราะว่าสังเกตว่าบริเวณนี้เป็นชุมชน

ฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ควรมาปิดล้อม

ทางการทหารเนี่ยมาปิดล้อมแล้วมันอันตราย

สื่อมวลชนคือเจ้าด้านร้องเรียนมาเยอะมาก

ขอแจ้งผ่านทางสื่อมวลชนและก็สาธารณะตรงนี้ว่า
ผมรออยู่ตรงนี้ประมาณสักสองชั่วโมงแล้ว

คุณโตโต้มีการเรียกกลุ่มกาดทั้งหมดมา
กลุ่มกาดทั้งหมดก็วิ่งกรูกันมาเลยนะครับ

แล้วก็มีการประจันหน้ากันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บริเวณนี้ประมาณสักยี่สิบนาที
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีการนำตัวคุณโตโต้นะครับ

ไปดูจุดที่มีการวางรวดหนามกัน

บอกว่าจะเปิดทางให้กับประชาชน

เจรจากันอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ

รวมถึงกาดกลุ่มอื่นมีการรวมตัวกัน
แล้วก็ไปรวมตัวกันตรงแยกเทเวศ
แล้วมีการพยายามผลักดันเจ้าหน้าที่นะครับตรงสะพาน
มีการผลักกันไปผลักกันมาจนเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
ผลักกันอยู่สักแป๊บหนึ่งสักครู่เดียว
มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตะเวนชายแดนหนึ่งกองร้อย

ก็เลยออกจากตรงสะพานเทเวศ
มุ่งหน้าไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการตั้ง เป็นแนวยาวเอาไว้
แล้วก็มีการโยนประทัดควันเป็นประทัดสีเป็นพลุสีสีส้ม
พุ่งออกมาด้วยแล้วสักพักหนึ่งกลุ่มกาดทั้งหมด
ก็มีการตั้งแนวประจันหน้ากับทางตำรวจ
มีการประจันหน้ากันอยู่สักพักหนึ่งก็มีการถอยห่างออกมา
พอถอยห่างกันออกมาแล้วคุณโตโต้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าวันนี้ภารกิจที่มาคือมาเป็นจิตอาสา
รั้วรวดหนามให้กับประชาชนที่รับความเดือดร้อน
และวันนี้ขอโทษที่ไม่สามารถทำได้อย่างที่บอก
ก็เลยต้องขอถอยออกจากพื้นที่
หลังจากนั้นกาดทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็มีการถอยร่นออกจากพื้นที่ไป
และตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือ
ไม่มีกลุ่มกาดอยู่บริเวณตรงนี้แล้วนะครับ
มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เช่นเดียวกับตรงแยกเทเวศนะครับ
เรามีกล้องอีกกล้องหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
ก็มีการตรึงกำลังของทางเจ้าหน้าที่กันอยู่นะครับ

มีรั้วรวดหนามหีบเพลงมีตู้คอนเทนเนอร์
มีรั้วลวดหนามด้านหลังมีรถน้ำจอดสแตนบายอยู่ข้างหลังด้วย
จุดตรงนี้เองประชาชนไม่สามารถสัญจรผ่านมาได้ ผ่านเข้าออกได้เลยนะครับ
เพราะมีการปิดกั้นของทางเจ้าหน้าที่
ตอนแรกมีการเจรจาขอเปิดสักหนึ่งเมตรสองเมตร
แต่ก็ไม่เป็นผลไม่สามารถเปิดการจราจรได้
ประชาชนเดือดร้อนหลายคนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
วันนี้ ของลง สี่ห้าพัน ขายไม่ได้
วันหยุดด้วยขายของไม่ได้เลย
นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้
ขณะเดียวกันที่ท่าเรือเทเวศตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็จะยังคงเห็นว่ามีทางเจ้าหน้าที่ตึงกำลังกันอย่างนี้ไว้อยู่
เช่นเดียวกับถนนเทเวศตอนนี้
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาปิดการจราจรนะครับ
ตอนนี้สามารถสัญจรได้เป็นปกติแล้ว
เช่นเดียวกับตรงบริเวณสะพานมัคควานรังสรรค์นะครับ
ก็ยังคงมีการตึงกำลังของทางเจ้าหน้าที่
รวมถึงตู้คอนเทนเนอร์กว่า ยี่สิบ ตู้
ตั้งอยู่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์ด้วย

ไม่มีกาดไม่มีมวลชนอยู่บริเวณนี้แล้ว
ประชาชนที่ขายของอยู่บริเวณนี้
กลับมาขายของตามปกติแล้วนะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าเรือเทเวศครับ

ไม่ได้มีการปะทะไม่มีการเผชิญหน้าแล้วล่ะ

แต่ชาวบ้านเขาบอกขอเถอะเอาออกไปได้ไหม

ขายอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าคนเดินทางเข้ามาไม่ได้
และที่คุณศักดิ์สิทธิ์บอกไปบางคนเขาต้องลงของไงคะ
วันพฤหัสบดีแล้วไม่ได้ขายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้